เนี่ยมันอาจจะไม่มีเวลาอยู่กลับมาช่วยหน่อยได้ไหมอะครับ
แต่เขาไม่เคยเข้าใจเลยอะ
ว่าวงการนี้เป็นยังไงการจัดงานเป็นยังไง
วันนี้ก็ยังแบบ ยังยังยัง
ก็เลยบอกว่าให้เริ่มจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักก่อน
ผมก็ชอบออกกำลังกายชอบชอบมานานแล้วล่ะเรื่องของเนี้ยเรื่องของการออกกำลังกาย เหงื่อมันเยอะเหงื่อมัน

เช็ดให้ไอทำไม ใช่ไหม ยืนยืน โอเคตรงตรงตรงตรงโอเคโอเค ครับ ก็เลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อืม ก็ก็ยากหน่อยก็ได้เนอะ จริงๆชวนยากไหมคะ

เราก็ไปอยู่ต่างประเทศเราก็ไปเรียนรู้
จากเมืองไทยอะครับกรุงเทพใช่ใช่ ต้องดูเต็มตัวทุกอย่างเลยไหมคะ ที่เล่น

ตื่นเต้นครับขอโทษ ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆพู
อยากจะมาทำในสิ่งที่เรารัก
มีทั้งรายการ มีทั้งการแข่งขัน มีทั้งกิจกรรมที่นอกเหนือไปจากตัว
กิจกรรมรายปีที่มีปีละครั้ง เพราะว่ามันจริงมันมาจากความรู้สึกบอกว่า
เราจะดึงคนเรื่อยๆทั้งปีเพราะมันจะมีคนที่ต้องเริ่มตลอดเวลาอยู่แล้ว
จริงแล้วตอนนั้นสุขภาพเราก็ไม่ค่อยโอเค แล้วเรากลัวว่าเราจะเหมือนกับหนีไป
สมัยก่อนเราคบกันเนี่ยเราก็ชวนกันพังเลยครับ แล้วพอวันหนึ่งคบกันประมาณ ห้าหก ปี
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาไปมองคนอื่นที่แบบมีซิกแพคแล้วหุ่นดีกับเรามันจะยังไงวะ
เราก็เลยเริ่มเริ่มจะเข้ายิมแล้ว เริ่มจะเข้าเป็นประจำด้วย เขาก็อยู่สิงคโปร์ตอนนั้น
เพื่อนผมว่าเฮ้ย you รู้เปล่าว่าโอ๊ตเนี่ยเข้ายิมทุกวันเลยนะเว้ยเฮ้

เราก็ฟิตร่างกายขึ้นปก Men's Health จำได้จริงแล้ว

อะครับแล้วก็เห็นว่าเอ้ยเมื่อเราดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยเรา happy นะ
ตลอดเวลาในในการอยู่ด้วยกัน ก็เลยคิดว่าเออต่อจากนี้ไปเนี่ยใครที่เข้ามาใน ใช่ใช่

มันเป็นกิจกรรมที่เหมือนด้วยธรรมชาติอะครับ

เพราะว่าเราเจอกันบนเตียงที่เดือนเราไม่เจอกัน
แต่ไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นไงแต่แค่หันมาคุยกันแล้วเขาถามว่า
หรือเขาก็จะถามแล้วผมก็จะค่อยหยอดค่อยหยอดค่อยสอนตอนกลางคืน

ผมก็ไปทำงานของผมเขาก็ไปทำงานของเขา
แล้วเขาเรียนรู้มาเนี่ยจะสามปีแล้วครับ

มีมีบ้างครับเป็นธรรมดาเนอะแต่ผมว่าเราคุยกันแล้วมันสุดท้ายขัดแย้งมันมันหาทางออกที่มันมันสุดท้ายมันมีไอเดียใหม่ๆหรือมันมีอะไร

ขึ้นผมว่าเราต้องหาทางออกแหละไม่ใช่ขัดแย้งแล้วปล่อยไว้อะไรเงี้ย เมื่อคืนนี้ที่คุยถึงเรื่องงานแถลงข่าว ก็ยังมีจืด
จื้อใช่ไหม แล้วพอจื้อเสร็จปั๊บก็ต่างคนผมก็บอกเขาคุยกันอยู่ตอนสองทุ่ม
ก็นั่งคุยกันเริ่มร้อนละ

ไม่งั้นทะเลาะกันแย่เลย

แต่ต้องบริหาร ให้ได้ วันนี้เราก็ยังไม่ได้ บริหารให้ได้ครับใช่

มนุษย์เนาะ อืม จริง แล้วตอนนี้เรื่อง อืมเชิญอีกแล้ว ค่ะ มันเยอะแล้วมันเยอะมันเยอะมันเยอะ step งานเริ่มลงตัวค่ะเรื่องในเรื่องของชีวิต ตอนนี้ที่เคยบอกว่าอยาก จะมีน้องอะ คะพี่พี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ครับ

ก็แค่แค่โอะ ก็ถามว่าเราก็คิดเรื่องนี้มามานานครับ
อะไรเงี้ยครับเราก็ยังมีข้อกังวลที่ที่ก็ก็คุยกันอยู่เรื่อยๆแหละ ผมมีหน้าที่
ให้เอาให้เอาคนที่มีลูกอุ้มบุญ หรือเป็นคู่รักเพศเดียวกัน
มาให้โอ๊ตดูเป็นตัวอย่างเฮ้ยเห็นป่ะเขาก็ทำได้
เฮ้ย ผมมีหน้าที่แบบเป็นเซลล์อยู่ตอนนี้
เพราะคนถามบอกว่าคนถามบอกว่าเด็กจะอบอุ่นไหม
ผมคิดว่า ถ้าอยู่ในบ้านเราแล้วไม่อบอุ่น

มีป้าแมมีพ่อโอ๊ตพ่อวูดดี้ป้าน้าเบเบ้
คือมันมีแต่พลังบวกอะ
และการที่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่หรือพ่อแม่จะบอกว่าจะได้รับความรักไหม
เราคิดว่าจะมีความรักอย่างเต็มที่สอง
โตมาในสังคมไทยจะจะไหวไหม
เขาไม่ได้คิดอะไรแล้วอะครับ
อย่างล่าสุดหลานผมอะ โดนสัมภาษณ์ไงแม่เขาแม่เขาถ่ายคลิปอะ
บอกว่ารู้ไหมว่าลุงโอ๊คกับลุงวูดดี้เป็นอะไรกันอะ
เด็กอายุสี่ห้าขวบ ก็เป็นแฟนกันไงครับแล้วแม่ว่าเอ้าหมายความว่าอะไร
ก็เขารักกันไม่ใช่เหรอเขารักกันก็เป็นแฟนกันสิแปลว่าเด็กคนเนี้ย
ยังไม่เคยเจอสังคมที่บอกเขาบอกว่าอ๋อการที่คนเป็นเพศเดียวกัน
มาอยู่ด้วยกันมันเป็นเรื่องผิดไง มันผมว่าความรักมันเป็นเรื่องสวยงาม
เพียงแต่ว่าเราโตมาด้วยสื่อสังคม หรือคนที่เขา แชร์หรือว่าเล่าให้เราฟัง
โดยที่แบบนี่คือความจริงของโลกนะว่าคนเหล่านี้มันไม่โอเค
แต่ในความเป็นจริงคือ ทุกอย่างมันโอเคดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของเรา
คนนี้เป็นเขาเก่งกับเด็กมากครับเด็กรักเล่นกับเด็กเล่นกับหลานโอ๊ตมาทุกคนคือ

ผู้ใหญ่คงกังวลที่ว่าเรางานหนักทั้งสองคน

เราคงจะอยู่กับลูกเราร้อยเปอร์เซ็นต์

เราจะเตรียมตัวและมีพลังที่จะเลี้ยงได้หรือยังใช่ไหม

ไม่ไม่ใช่หรอกเพราะ ว่าเรา เราอยากจะเป็นเป็นของไม่ กลัว
อยากให้เขามีชีวิตที่ที่สมบูรณ์ที่สุดแหละจริงๆ
คิดว่า you อาจจะกลัวเรื่องกฎหมายป่ะ ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็รอดูอยู่ว่า
มันก็ต้อง เพราะตอนนี้มันยังไม่ไม่มีสถานะทางกฎหมายนะฮะ
การที่เราจะแบบเป็นเป็นเอ่อ เอ่อเป็นคู่คู่รักที่เป็นเพศเดียวกัน

ได้สิทธิเท่าเทียมกับคู่อื่น
แปลว่าเราก็สามารถใช้นามสกุลด้วยกัน

การมีลูกอุ้มบุญ

กฎหมายมันยังไม่รองรับ แล้วก็ไม่อยากจะบินไปอเมริกา

วูดดี้ว่าอันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตเขาเขาคิดเยอะ

คือสมมติว่า ไม่ได้เป็น ผู้ปกครองทั้งคู่
สมมุติคนหนึ่งป่วยขึ้นมาก็ไม่สามารถไปดูแลแทนได้อะไร
มันก็จะมีมีมีข้อจำกัดอยู่

ก็คือเป็นห่วงเรื่องเรื่องของความเรียบร้อยของทั้งหมดซึ่ง
ก็ดีมันจะมีกฎหมายที่เป็นเรื่องของ พรบคู่ชีวิต
ซึ่งก็ก็ก็ตอนนี้เข้าใจว่าเป็นร่างอยู่ใน
ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเอาไป ต่อยอดหรือเปล่า

มีกฎหมายคุ้มครองเมื่อไหร่
สามารถแต่งงานได้เมื่อไหร่ในเมืองไทยเราก็อาจจะมีไม่

โอเคไหม โอเคไหม โอเค โอเค โอเค โอเค โอเค พี่วูดดี้แต่ตอนนี้มันเลยเหมือนความว่ามีข่าวลือมาว่าเหมือนพี่จะแต่งงานรอบสอง ก็นี่ไง
ครับ ก็นี่ไม่ได้แต่งงานคนอื่นนะ เดี๋ยว เขาเข้าใจผิดผมผมไม่ไงกัน เรา เราคุยกันว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายผ่าน เป็นคน เดิม
เราก็จะเอากันเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราว

ที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดกับเพื่อนๆเนี่ย

แล้วก็แอบแอบแล้วก็รู้กันเองใช่ไหม
แต่เราก็อยากทำให้มันถูกต้อง
แล้วเราก็ไม่อยากแค่ไปจัดในโรงแรม
ชวนคนเป็นพันมาแล้วมันก็ยังไม่ถูกต้อง

พอมันถูกต้องตามกฎหมายก็จะแต่งอีกแน่นอน

เที่ยวด้วยกันแต่มันจะมีอีกหลายครอบครัวนี้
ที่อาจจะไม่โอเคไม่ได้โชคดีเหมือนเรา

ถ้าเกิดว่าเนี่ยแบบที่บอกลูกป่วย
แล้วก็เอิ่มพ่อแม่อาจจะไม่ได้ยอมรับกับแฟนอีกคนนึง

มันคือมันคือมันคือสิทธิ์แหละผมคิดว่ามันสำคัญเนาะ
ในในสำหรับคนที่เขาไม่ได้อยู่ในในเอ่อเหมือนสถานะโชคดี